ของเรานะคะจะเน้นไปที่เรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับโควิด สิบ
เพื่อให้คุณผู้ชมได้รู้นะคะรวมถึงพอรู้แล้วก็ตระหนักรู้ด้วย
ดูข้อมูลแล้วตรวจสอบตัวเองกันสักนิดนึงนะคะ
รวมถึงการตรวจสอบเนี่ยมันจะทำให้คุณผู้ชมไม่อยู่ในความเสี่ยง
ถ้าคุณผู้ชมดูและข้อมูลที่เรานำเสนอไปอ้าวฉันมีความเสี่ยง
จะได้ทำให้คนอื่นไม่เป็นคนเสี่ยงคือมันตกเป็นทอดแบบนี้
เพราะฉะนั้นข้อมูลตอนนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ
ใช่ค่ะซึ่งวันนี้จะบอกว่าเป็นข่าวดีก็พูดได้ไม่เต็มปากนะคะ
เพราะว่าจำนวนผู้ป่วยวันนี้เนี่ยยังคงเป็นหลักพันอยู่
แม้ว่าจะน้อยลงมาจากสองวันที่แล้วสองวันที่แล้วเนี่ยอยู่ที่พันห้ากว่า
วันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย กว่าคนนะคะเนี่ยค่ะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ราย
แต่ว่าวันนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มถึงสามศพด้วยกันนะคะ
แพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคก็ออกมาแถลง
สถานการณ์โควิดสิบเก้าวันนี้นะคะซึ่งผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่พบวันนี้เนี่ย
มาจากระบบเฝ้าระวังในโรงพยาบาล หนึ่งพันห้าสิบแปด ราย
แล้วก็การค้นหาเชิงรุกในชุมชน สามร้อยยี่สิบหก รายค่ะ
รายนี่คือติดเชื้อในประเทศทั้งหมดเลยนะคะ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ ราย
ติดเชื้อจากต่างประเทศหกรายด้วยกันค่ะแล้วก็เสียชีวิตเพิ่มสามศพนะคะ
ซึ่งรายละเอียดของผู้เสียชีวิตรายที่หนึ่งร้อยสองเนี่ยเป็นผู้ชายไทยอายุห้าสิบหกปีค่ะ
เขาเป็นพนักงานเสิร์ฟสถานบันเทิงในกรุงเทพมีโรคประจำตัวคือความดันโลหิตสูง
เส้นเลือดในสมองตีบเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดบุรีรำ
เริ่มมีอาการป่วยเนี่ยคือสิบสามเมษายนนะคะจนกระทั่งอาการหนัก
ถึงได้เรียกรถพยาบาลให้มารับตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลและสุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
ส่วนรายที่หนึ่งร้อยสามเป็นหญิงไทยอายุแปดสิบสี่ปีเป็นคนกรุงเทพนะคะ
มีโรคประจำตัวคือเบาหวานความดันโลหิตสูงหลอดเลือดหัวใจตีบ
แล้วก็ไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายค่ะติดเชื้อมาจากหลานชายที่เป็นพนักงาน
เสิร์ฟสถานบันเทิงย่านรัชดากลับไปเยี่ยมที่บ้าน
เจ้าตัวก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าติดโควิดสิบเก้าจนกระทั่งเสียชีวิตวันที่สิบหกเมษายน
ถึงได้รู้นะคะว่าติดโควิดสิบเก้าด้วย
รายที่หนึ่งร้อยสี่เป็นผู้หญิงไทยอายุหกสิบเอ็ดปีค่ะ
เป็นแม่ค้านะคะเป็นอาชีพค้าขายอยู่จังหวัดประจวบคิริขัน
มีโรคประจำตัวก็คือเบาหวานความดันโลหิตสูงแล้วก็ไทรอยด์
ติดเชื้อจากการกินข้าวร่วมกับเพื่อนค่ะ
เพื่อนเนี่ยมีประวัติเที่ยวสถานบันเทิงในอำเภอหัวหินนะคะ
แล้วเธอก็เสียชีวิตในวันที่ สิบแปด เมษายน
คืออยากให้เห็นเคสที่เสียชีวิตสามเคสสองเคสหลังเนี่ยที่เป็นผู้หญิง
คือติดจากคนอื่นทั้งนั้นเลยแล้วก็ไม่รู้ตัวด้วย
ซึ่งคนที่ติดมาคือเป็นคนที่มีกลุ่มเป็นกลุ่มความเสี่ยงสูง

หรือว่ากลุ่มที่มีความเสี่ยงต้องระมัดระวังตัวเอง
ป้องกันตัวเองแล้วก็สังเกตตัวเองมากกว่านี้นะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าคุณไม่สังเกตตัวเองเนี่ยนะคะ
แล้วคุณมีการเคลื่อนย้ายไปเที่ยวกลับต่างจังหวัด
คุณอาจจะไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่นได้นะคะ
โดยเฉพาะเดี๋ยวมาขยายประเด็นต่อจากกรณีที่
เป็นผู้เสียชีวิตที่หนึ่งร้อยสองเป็นชาวไทยนะคะ
เป็นชาวจังหวัดบุรีรำนี่แหละคือไม่ได้เปิดเผยไทม์ไลน์
และไม่ได้ไปตรวจโควิดด้วยนะคะทั้งที่ตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้สสจบุรีรำออกมาชี้แจงกรณีผู้เสียชีวิตรายที่สองเนี่ยนะคะ
เป็นพนักงานเสิร์ฟสถานบันเทิงในกรุงเทพ
กลับมาเยี่ยมบ้านค่ะในพื้นที่บุรีรำ
แต่ไม่ได้แจ้งว่าตัวเองมาจากพื้นที่เสี่ยง
พอกลับมาถึงบ้านกักตัวอยู่บ้านมีอาการป่วยด้วยนะคะ
หลังจากมีอาการป่วยไปซื้อยามารับประทานตามอาการ
แต่อาการต่างลักษณะคือเป็นไข้
หลังจากนั้นอาการสุดลงค่ะเรียกรถพยาบาล
เอาตัวส่งโรงพยาบาลประโคนชัยนะคะ
เวลาที่พูดมาทั้งหมดนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งเลยนะคะ

และหลังจากนั้นมาเสียชีวิตค่ะ
ญาตินำศพไปชาปนกิจเรียบร้อยแล้วนะคะ
นายแพทย์สาธารณสุขบุรีรำเล่าว่าผู้ป่วย
หยุดหายใจระหว่างที่ย้ายมาที่โรงพยาบาล
ระหว่างทางมีการปั๊มหัวใจค่ะฟื้นคืนชีพขึ้นมา
ก่อนที่จะมาเสียชีวิตที่ห้องฉุกเฉินนะคะ
พอทราบประวัติก็เลยขอตรวจรับผิดเทสให้กับผู้เสียชีวิต
พบติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
ทำให้พันรยาติดเชื้อโควิดสิบเก้าไปด้วย
แล้วยังทำให้คนใกล้ชิดที่อยู่ในพื้นที่บุรีรำที่ตัวเองกลับมาเยี่ยม
มีความเสี่ยงสูงไปด้วย สามสิบหก คน
บุคลากรทางการแพทย์ ห้า คน
ทั้งหมดต้องกักตัวและตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด่วนนะคะ
เรื่องนี้ผู้ว่าค่ะก็เลยขอร้องละกัน
ขอร้องคนที่เดินมาเดินทางมาที่จังหวัดบุรีรำ

แจ้งข้อมูลให้หมดเพราะกลัวจะมาแพร่เชื้อให้คนอื่นแบบนี้นะคะ
และจะต้องปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ

โควิดสิบเก้าลามไปถึงกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์แล้วค่ะ
แพทย์หญิงฤทัยวัฒนวินิต
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีออกมาเปิดเผยนะคะว่า
ตอนนี้เนี่ยต้องกักตัวแพทย์และพยาบาลห้องผ่าตัดหนึ่งร้อยคนนะคะ
ผู้ที่เสี่ยงสูงมีถึงสิบเจ็ดคนเลยนะคะ
เพราะมีบุคลากรของโรงพยาบาลไปติดเชื้อมาจากสถานบันเทิงที่จังหวัดอุดรธานี
ห้องผ่าตัดตอนนี้เลยทำงานได้ไม่เต็มที่เลยค่ะ
ต้องลดงานลงบางส่วนแต่ยังคงทำการผ่าตัดเร่งด่วนอย่างอุบัติเหตุแบบนี้ได้อยู่
โดยบุคลากรทางการแพทย์ก็จะถูกส่งไปกักตัวที่โรงแรมวีทรา
ไม่ให้กลับบ้านจนกว่าจะปลอดเชื้อและกลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้เหมือนเดิมนะคะ
ส่วนที่นครราชสีมาค่ะนายชรินทร์ทองสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาชี้แจงกรณีโรงพยาบาลด่านขุนทดที่เคลื่อนย้ายเด็กชายวัยหกขวบไปผ่าตัดไส้ติ่งที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา
โดยมีการตรวจหาโควิดสิบเก้าเบื้องต้นแล้วไม่เจอ
แต่พอมาตรวจซ้ำถึงพบว่าติดเชื้อนะคะ
ต้องไปสอบสวนก็มีบุคลากรทางการแพทย์สี่สิบคนค่ะ
มียี่สิบคนที่ถือเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงอันนี้ก็ต้องกักตัวสังเกตอาการอีกเหมือนกัน
และต้องมีการปิดห้องผ่าตัดและส่วนงานที่เกี่ยวข้องบางส่วนไปด้วยนะคะ
ส่วนโรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิศนุโลกตอนนี้ประกาศปิดหอผู้ป่วยสองอาคารค่ะ
เพราะว่าไปเจอผู้ป่วยหญิงหนึ่งรายปกปิดข้อมูลว่าเป็นโควิดสิบเก้า
แล้วมานอนรักษาตัวค่ะทีนี้พอตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าในครั้งแรกเนี่ยผลเป็นลบ
แต่พอตรวจครั้งที่สองปรากฏว่าเป็นบวกนะคะ
คราวนี้เนี่ยต้องกักตัวบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลที่จะเข้าไปรักษาเนี่ยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ราย
เป็นการกักตัวแบบทันทีเลยแล้วก็จะเปิดให้บริการเฉพาะผู้ป่วยฉุกเฉินและเร่งด่วนเท่านั้น
คือต้องบอกว่าด้วยเวลาแบบนี้เนี่ยบุคลากรทางการแพทย์คือด่านหน้าของเรา
สำคัญมากคือสุขภาพเขาสำคัญที่สุดแล้วก็ความปลอดภัยของเขาก็สำคัญที่สุดด้วย
เพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ปลอดภัยเขาก็ไม่สามารถมารักษาเราได้
เพราะฉะนั้นพูดไปถึงทุกคนแล้วกันเนาะไม่ใช่แค่ประชาชนทั่วไป
คือใครก็ตามอะนะคะทำอะไรอย่าปกปิดเลยค่ะ
มันอาจจะเกิดผลเสียในเรื่องครอบครัวหรืออะไรใดก็ตาม
แต่ว่าคือยังไงคุณก็ต้องยอมรับมันแล้วคุณก็ต้องเปิดเผย
ใช่ค่ะเพื่อความปลอดภัยโดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยนะคะ